ใช่ใกล้จะเข้าพรรษาขออภัยนะคะ
ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะ
จังหวัดต่างมีประเพณีสำคัญ
โดยเฉพาะที่ภาคใต้นะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะ
ตอนนี้ประชาชนและวัดต่างเร่งทำเรือพระกันแล้ว
เพื่อส่งเข้าประกวดในงานประเพณีลากพระ
ตักบาทเทโว สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
ส่วนที่สุราธานีนะคะก็
ก็เตรียมรับต้นเทียนจากจังหวัดอุบลราชธานีก่อน

แต่ว่าเป็นงานต่อเนื่องจากเข้าพรรษาที่อุบล

ในเรื่องของประเพณีทั้งเข้าและออกพรรษานะ
ค่ะก็ทำให้ชาวบ้านในชุมชนวัดเรียบนะคะ
จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ไปช่วยกันประกอบส่วนหัวแล้วก็ส่วนหาง
รถต้นเทียนพรรษาของวัดไซอำเภอเมือง

เพื่อให้เสร็จสมบูรณ์ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ
เพื่อที่จะนำไปร่วมขบวนชักพระทอดผ้าป่า
ในงานสืบสารประเพณีสองภาคตามโครงการ
เข้าพรรษาอุบลออกพรรษาสุราธานี
เชื่อมโยงการท่องเที่ยวและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมค่ะ
โดยมีชาวบ้านไปร่วมชมต้นเทียนพรรษา
ที่สวยงามจากภาคอีสานแล้วก็ร่วมทำบุญด้วยนะคะ ครับ

จะนำไปจัดแสดงความสวยงามของศิลปะอีสาน
คู่กับรถพนมพระภาคใต้ สิบหก ตุลาคมนี้
และร่วมขบวนชักรถพนมพระ

ของจังหวัดสุราธานี สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
ที่เราเคยสัมภาษณ์ยิ่งใหญ่มาก
ใช่บอกว่าขบวนนี้สามกิโลเมตรเลยนะคะ

ตอนนี้วัดต่างได้เร่งทำเรือพระ
เพื่อส่งเข้าประกวดเรือพระที่ปีนี้
มีวัดส่งเรือพระเข้าประกวดกว่า สามสิบ ลำ
งานประเพณีลากพระตักบาทเทโวเทศกาลออกพรรษา

ซึ่งจะจัดขึ้นที่บริเวณลานดอกแหลมสมิลา
ถึงสิบเจ็ด วันนี้ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะครับ
โดยเฉพาะที่วัดดอนแย้ชาวบ้านช่วยกันประกอบเรือพระอย่างสวยงาม
ด้วยการออกแบบส่วนหัว เรือคุณดูสิ

แล้วก็สีสันสวยงามด้วยนะคะให้เป็นเสียญพญานาคเจ็ดเสียน
ส่วนหางพญานาคมีเจ็ดหาง
มีกระหนกลายไทยรองรับสวยงาม
มีรูปพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงทางบันไดแก้ว
และมีมนตบอยู่บนเรือพระ
ฉัดและพัดนะคะที่แกะสลักลวดลายกระหนกสีสันสวยงาม

สำหรับเรือพระของวัดดอนแย้เคยได้รับรางวัลชนะเลิศ
ติดต่อกันสี่ปีซ้อนแล้ว

ทำให้ปีนี้ชาวบ้านตั้งใจค่ะ
ช่วยกันทำเรือพระนานกว่าสี่เดือนแล้วนะคะ
เป้าหมายสำคัญคือการรักษาแชมป์ให้ได้เป็นสมัยที่สี่ ครับ

คนไทยทำอะไรวิจิตบรรจงจริงนะ